คุณไกรสอนฟุตบอลไทยจะเจอกับเวียดนาม
ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเราควรจะต้องชนะเท่านั้นใช่ไหม
ควรจะชนะอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าสถานการณ์หลังจากที่ผ่านครึ่งทางไป
เล่นไปสี่เกมเนี่ยเวียดนามเป็นจ่าฝูงอยู่มีสิบคะแนน
และไทยมีเจ็ดคะแนนถ้าวันนี้ไม่เก็บเก็บสามแต้มไม่ได้
ช่องว่างมันก็จะยืดไปอีก โอ้โหน่าลุ้นนะ
แล้วก็เดี๋ยวซีเกมไทยกับเวียดนามก็ต้องเจอกันอีกใช่ไหมครับ
ก็มีข่าวสารความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยแล้วก็เวียดนาม
เกี่ยวกับการแข่งขันซีเกมซึ่งจะจัดที่ฟิลิปปินส
ในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนต่อเนื่องถึงต้นเดือนธันวาคมนะครับ ครับ
เบื้องต้นในเวียดนามเขาประกาศรายชื่อออกมา
แล้วก็มีนักเตะหลายคนที่อยู่ในทีมชุดใหญ่
จะลงสนามในช่วงค่ำวันนี้เจอกับทีมชาติไทยด้วย

ในการแข่งขันกีฬาซีเกมที่ฟิลิปปินส์นะครับ
ปาร์คฮังซอกุนซือทีมชาติเวียดนามนะครับ
แล้วก็ได้มีการประกาศรายชื่อ ยี่สิบสี่ คนนะครับ
ชุดสู้ศึกฟุตบอลชายซีเกมครั้งที่ สามสิบ ออกมาแล้วนะครับ

ที่จะเจอกับไทยในเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกค่ำวันนี้ด้วยนะครับ

นี่เพิ่งจะได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมอาเซียนคนล่าสุดนะครับ

พาเวียดนามเปิดบ้านชนะสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ได้ หนึ่งต่อ
และก็แซงไทยขึ้นมาเป็นจ่าฝูงของกลุ่มจีนนะครับ
หลังจากนี้ปาร์คฮังซอจะตัดตัวให้เหลือ ยี่สิบ คนสุดท้ายอีกครั้งนะครับ
ก่อนเดินทางไปฟิลิปปินส์วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้
เวียดนามเคยได้เหรียญทองซีเกมครั้งเดียวนะครับเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อย
สมัยนั้นยังใช้ชื่อว่าเวียดนามใต้นะครับ
และการแข่งขันกีฬาซีเกมก็ยังใช้ชื่อว่ากีฬาแหลมทองนะครับ
หลังจากนั้นที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับจากเซียบเกมมาเป็นซีเกม
นามมีโอกาสเข้าชิงอีกห้าครั้งแต่ว่าได้รองแชมป์ทั้งหมด
แล้วก็ครั้งที่พวกเขาเจ็บใจมากที่สุดก็คือปี สองพันสาม นะครับ
รอบชิงเจอกับทีมชาติไทยแล้วก็แพ้ทีมชาติไทยคาบ้านศูนย์ต่อหนึ่งนะครับ